สำหรับคดีฆาตกรรมนักธุรกิจชาวออสเตรเลียในพื้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
วันนี้มีความคืบหน้าค่ะหลังจากที่ตำรวจได้แถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาแล้วนะคะ
ซึ่งสุดท้ายแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของผู้ตายนะคะ
ส่วนมูลเหตุการจูงใจการฆาตกรรมครั้งนี้เกิดจากความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์นะคะ
ขณะที่ผู้ต้องหาเองตอนนี้ยังคงให้การปฏิเสธนะคะไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดกันนะคะ
กับคุณดารินหอมวัฒนกุลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามาค่ะ
เชิญค่ะ เชิญครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านค่ะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เอง ค่ะความ คืบหน้าเป็น อย่างไรคะ
นะคะทางด้านของพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มี
การแถลงข่าวนะคะ การจับกุมนายอันโตนิโอ แบ็กนาโต อายุ ยี่สิบหก ปี สัญชาติออสเตรเลียค่ะ ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาฆ่านายเวน สไนเดอร์ อายุ สามสิบเจ็ด ปี นักธุรกิจชาว ออสเตรเลีย เหตุเกิดเมื่อวันที่ สามสิบ ค่ะ เหตุเกิดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา กิ๊กกิ๊กกิ๊กบอกเขาพี่โอเคละ
โดยมีตัวแทนของสถานทูตออสเตรเลียมาร่วมรับฟังการแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งตำรวจก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวนายอันโตนิโอ
ได้หลังจากที่หลบหนีออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วก็นำตัวกลับเข้ามาทางจังหวัดสาแก้วค่ะ
ก่อนจะมีการประสานส่งตัวกลับมาดำเนินคดีในไทยนะคะ

นายออนโตนิโอผู้ต้องหานี่ก็ยอมรับค่ะว่ารู้จักกับผู้ตาย

ซึ่งต่อมาผู้ต้องหาได้แยกกลุ่มออกไป
แต่ก็ยังคงมีการติดต่อไปมาหาสู่กับผู้ตายอยู่
แต่ว่าให้การปฏิเสธค่ะอ้างว่าอ้างว่าที่ผู้ตายเสียชีวิตเนี่ย
เป็นอุบัติเหตุนะคะที่ทำให้นายเวนชไนเดอร์เสียชีวิต
โดยขอให้การในชั้นศาลค่ะ

สำหรับผู้ต้องหาชาวออสเตรเลียกลุ่มนี้

ติดตามพฤติกรรมเนื่องจากเป็นบุคคลเฝ้าระวัง
แต่ว่ายังไม่มีหลักฐานการกระทำผิดคดีต่าง

กฎหมายนะคะ เบื้องต้นตำรวจก็เชื่อว่ามูลเหตุจูงใจของการสังหารมาจากการขัดแย้งผลประโยชน์ธุรกิจผิดกฎหมาย
แต่ว่ารายละเอียดนี้ยังต้องรอการสอบปากคำโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการกำชับการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
ในพื้นที่เมืองท่องเที่ยวเพื่อให้เกิดความมั่นใจด้วยค่ะคดีนี้นะคะก็เอ่อ
นายอันโตนิโอนี่ถูกแจ้งข้อหาทั้งในส่วนของข้อหาร่วมกันฆ่า
นอกจากนี้ก็ยังมีคดีในเรื่องของอาวุธสงครามนะคะแล้วก็เครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วย
ตามหมายจับสารทหารมณฑนทหารบกที่สิบสี่ด้วยค่ะ
ซึ่งก็ยังเหลือผู้ต้องหาที่หลบหนีอีกสามคนนะคะ
คือนายสเตซันไอแซคโจรสัญชาติอเมริกัน
และนายเจสัญชาติออสเตรเลียค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
ตำรวจอยู่ระหว่างการประสานตำรวจสากล
เพื่อติดตามตัวนำกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยค่ะ
หลังการแถลงข่าวเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้คุมตัวนายอันโตนิโอ
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสอง
ก่อนที่จะนำตัวไปฝากขังต่อไปค่ะ
ดารินหอวัฒนกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากตำรวจภูธรภาคสองจังหวัดชลบุรีค่ะ
ขอบคุณคุณดารินนะคะสำหรับความคืบหน้าในคดีนี้
ผู้ต้องหาร่วมกันฆ่านะคะมีทั้งหมดสี่คนด้วยกันเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดนะคะ
สามารถจับกลุ่มได้คนเดียวนะคะตอนนี้ส่วนอีกสามคนตอนนี้หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วนะคะ
อยู่ระหว่างการประสานขอติดตามตัวกลับมาดำเนินคดีในไทยค่ะ